ยอเซเดได้รวบรวมพระพุทธปฏิมาที่มีลักษณะพ้องกันและนำไปเปรียบเทียบกับพระพุทธปฏิมาที่มีลักษณะใกล้เคียงกันที่มีอายุที่แน่นอนเช่น
กลุ่มพระพุทธปฏิมาที่พบในจังหวัดปราจีนบุรี ลพบุรี นครปฐม และราชบุรี ตั้งชื่อว่า สมัยทวารวดี
หมายถึงช่วงระยะเวลาที่มีการสร้างพระพุทธปฏิมาเหล่านี้เป็นที่แพร่หลาย มีลักษณะเฉพาะที่สร้างขึ้นในสมัยทวารวดี จึงเรียกว่าแบบทวารวดี หรือเป็นแบบสมัยทวารวดี
มีลักษณะคล้ายกับพระพุทธปฏิมาอินเดียครั้งราชวงศ์คุปตะที่สารนาถและที่ถ้ำอชันตาซึ่งกำหนดอายุเวลาไว้ในช่วงพุทธศักราช แปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน